ตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับกรณีที่มีศพเด็กทารกสิบศพ
หายไปจากสุสานในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ คือตอนแรกเนี่ย
ชาวบ้านเขาคิดว่าอาจจะเป็นหมอผีเขมรที่มาเอาศพเด็กไป
แล้วก็จะเอาไปทำคุณสัยไปทำของขลังแต่ปรากฏว่ามีหลวงพ่อปู่
มีพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทนะคะเขาบอกว่าไม่น่าใช่เขมรหรอก
คนไทยนี่แหละแต่อาจจะได้ใบสั่งมาจากจีน
เพราะว่าราคาตอนเนี้ยสูงมาก เนี่ยค่ะกรณีนี้นะคะ โอ้โห
มีศพเด็กทารกสิบศพหายไปจากสุสานสุขนิรันดิ์ในตำบลบ้านฉางจังหวัดระยอง
มีร่องรอยงัดแผ่นปูนมีร่องรอยการทำพิธีสะกดวิญญาณ
ซึ่งศพทารกที่หายไปเนี่ยคนร้ายเลือกเอาแต่เฉพาะศพทารกที่เพิ่งเสียชีวิตใหม่
ทั้งที่เสียชีวิตหลังคลอดแล้วก็คลอดก่อนกำหนด คาดว่าจะนำไปทำกุมารทองหรือคุณไสยตามความเชื่อนะคะ
นายชัยรัฐยอดพรมหรือว่าพ่อปู่มหาหมุนีอริยดาบทบอกว่า ส่วนตัวเชื่อว่าคนร้ายไม่ใช่หมอผีชาวเขมรหรอก
น่าจะเป็นคนไทยนี่แหละและที่สำคัญน่าจะเป็นคนในด้วยค่ะ
เพราะตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าวันเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิไปแอบดักซุ่มดูคนร้าย
รู้ได้ยังไงว่าจะเกิดเหตุแปลว่าต้องรู้ล่วงหน้าหรือเปล่า
รวมถึงกลุ่มคนร้ายยังรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีทั้งที่พื้นที่สุสานค่อนข้างกว้าง
ไม่พอพื้นที่กว้างแบบนั้นมีศพเป็นร้อยร้อยศพแบบนั้น
คนร้ายกลับงัดเอาเฉพาะศพเด็กที่เพิ่งตายใหม่ไปได้
หลุมมีการโบกปูนเอาไว้ด้วยถามว่าถ้าไม่ใช่คนในจะรู้ตำแหน่งได้ยังไงว่าศพไหนอยู่ตรงไหน
ทีนี้เรื่องการขโมยศพเด็กไปทำลูกกรอกและกุมารทองนะคะต้องบอกก่อนว่า
มันไม่ได้มีแค่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดระยองมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
มีอยู่หลายพื้นที่รู้กันดีในกลุ่มที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าลูกกรอกและกุมารทองที่ทำขึ้นโดยหมอผีไทยเนี่ยนะ
เป็นที่นิยมของชาวจีนมากเพราะเขามีความเชื่อว่าลูกกรอกและกุมารทองที่ปลุกเสกโดยหมอผีไทยเนี่ย
จะมีอิทธิฤทธิแรงเข้มขลังให้โชคลาภเรียกทรัพย์
ถ้าเลี้ยงไว้ก็จะเป็นผลดีต่อธุรกิจการค้าแล้วก็ปกป้องผู้ที่บูชาด้วย
ทีนี้ถามว่าพอเป็นที่นิยมแล้วเนี่ยราคามันดีมากเลยหรืออย่างไร
เขาบอกว่ามีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นพอสินค้าเป็นที่ต้องการแบบนี้ก็เลยน่าจะเกิดการขโมยศพทารกไปปลุกเสก
แล้วก็ขายให้กับผู้ที่มีความเชื่อจนมีราคาสูงนี่แหละค่ะ
ซึ่งกรณีนี้นะคะถ้านำศพทารกกว่าสิบศพไปประกอบพิธีกรรม
ทำลูกกรอกทำกุมารทองแล้วขายต่อในต่างประเทศเนี่ย
เขาบอกว่ามูลค่ามันจะพุ่งสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียว
สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะก็อธิบายไว้แล้วกัน
เลี้ยงลูกกรอกหรือว่ากุมารทองของคนไทยเนี่ย
ในอดีตอาจจะเคยเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มที่มีความเชื่อ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วค่ะ
พ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีออเดอร์สั่งซื้อลูกกรอกและกุมารทองเข้ามาเหมือนกันนะ
แต่เขาไม่รับทำเพราะสงสารหัวอกคนเป็นพ่อแม่
นั่นสิฮะ คือแค่เขาเสียลูกไปในในวัยแค่เนี้ย
เขาก็ทรมานใจทุกข์ใจจะแย่อยู่แล้ว ยังจะเอาศพลูกเขาไปอีกอะ
ถ้ารู้ว่าลูกไปถูกทำเป็นลูกกรอกไปทำเป็นกุมารทองอะไรแบบนี้
โอ้โหพ่อแม่คงรับไม่ไหวซึ่งพ่อปู่มหาหมุณีบอกว่า
เป็นลูกหลานของตัวเองก็รับไม่ไหวเหมือนกันแหละ
นั่นสิครับนะฮะเพราะว่าวงการนี้มันยังคงมีอยู่
ต้องยอมรับเรื่องของไอ้ปลุกเสกของขังทำเสน่ห์ต่างนานาเนี่ย